สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ฝนช่วงนี้เน้นตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ส่วนภาคอื่นๆเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวต้นเดือนหน้าค่ะ
ช่วงนี้ลมหนาวจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยและทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง
ทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าอากาศค่อนข้างเย็น
และมีโอกาสเกิดฝนได้บ้างถ้ามีฝนจะเป็นฝนแบบมาไวไปไวค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝนตกหนักเพราะว่าตอนนี้ยังคงมีร่องฝนพาดผ่าน
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ค่ะ
ทำให้อยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่ พื้นที่ริมทะเลภาคใต้จุดที่มีฝน
คลื่นจะสูงได้ประมาณสองเมตรส่วนเรื่องของอุณหภูมิที่ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ความเย็นแล้ว
บางพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศค่ะ อย่างเช่นภาคเหนือที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้อุณหภูมิ เก้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคอีสานที่ภูเรือจังหวัดเลย สิบห้า องศาเซลเซียส
และพื้นที่ภาคกลางที่เขาเขียวจังหวัดนครนายก สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างน้อยอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนกลางวันอากาศร้อนจนแสบผิวได้เลยค่ะ
สิ้นเดือนนี้ประเทศไทยจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแบบเต็มตัวส่วนภาคใต้เข้าสู่ช่วงฤดูมรสุมค่ะ
สวัสดีค่ะ